ส่วนเหตุการณ์นี้นะคะมีความคืบหน้าค่ะ
เพราะว่าตำรวจได้มีการขออนุมัติศาลออกหมายจับแล้วนะคะ
ที่ภูเก็ตนะคะที่เคยเล่าไปว่าไปพบศพผู้หญิงคนนึง
เสียชีวิตอยู่ข้างทางแล้วก็มีลักษณะของการนำผ้าห่มผ้านวมมาห่อตัวเอาไว้นะคะ
คือรู้แล้วว่าผู้เสียชีวิตคือใคร
และขยายผลนำมาซึ่งการออกหมายจับแล้วนะคะ
นี่คือศพของผู้หญิงคนนี้ค่ะที่ถูกฆ่าห่อผ้านวม
ไว้ริมถนนสายป่าตองกะรนฝั่งขาเข้าป่าตองนะคะ
ใกล้กับสำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดภูเก็ต
ในพื้นที่ตำบลกรณอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต
เหตุการณ์ก็คือตั้งแต่ ยี่สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมา
มกราคมตำรวจบอกว่ารู้แล้วว่าผู้เสียชีวิตคือใคร
ผู้เสียชีวิตคือนางสาวโสภาธนิมการอายุสามสิบเก้าปีเป็นชาวจังหวัดแพร่
คือเธอเข้ามาหางานทำที่ภูเก็ต
มีสามีเป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชอยู่กินกันมาเป็นสิบปี
ผลการชนะสูตรของแพทย์นะคะระบุว่านางสาวโสภาถูกยิงค่ะ
ถูกยิงด้วยปืนลูกซองเข้าศีรษะหนึ่งนัด
ก็มีลูกปลายแปดเม็ดนะคะอยู่ในศีรษะของผู้เสียชีวิต

ก็นำหลักฐานที่ตรวจพิสูจน์จากสถานที่เกิดเหตุ
คาดว่าเป็นจุดที่คนร้ายฆาตกรรมนางโสภาค่ะ
ก็คือเป็นบ้านลักษณะเป็นกระต๊อบ
อยู่ริมถนนสายบ้านดอนบ้านป่าศักดิ์
ตรงกันข้ามกับปั๊มน้ำมันในพื้นที่หมู่สี่
ตำบลเชิงทะเลอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต
รอบจะมีกองขยะแบบนี้นะคะครับ
จุดตรงนี้ค่ะคาดว่าตรงนี้แหละ
คือจุดที่คนร้ายฆาตกรรมนางโสภา
เพราะมีคราบเลือดด้วยค่ะ
คราบเลือดเนี่ยแห้งกรังเต็มเลยนะคะ

ก็ไปตรวจสอบภายในบ้านมีคราบเลือดที่บันได
ไม่มีคนอยู่ที่บ้านนี้ค่ะแต่มีคราบเลือดเต็มเลย
ทีนี้ค่ะ ทางตำรวจบอกว่าตอนนี้รวบรวมหลักฐาน
สารจังหวัดภูเก็ตอนุมัติหมายจับแล้วค่ะ

เป็นคนใกล้ชิดกับผู้เสียชีวิตนี่แหละ

หายตัวไปหลังจากนางโสภาเสียชีวิตนะคะ

คนร้ายมาสอบสวนและดำเนินคดีตามกฎหมาย
ตำรวจบอกว่าหลังจากออกหมายจับมาแล้วเนี่ยค่ะ
คาดว่าไม่เกินวันสองวันนี้น่าจะได้ตัวคนร้ายนะคะ
บ่ายวันนี้พลตำรวจรีพรศักดิ์นวลหนู
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดภูเก็ต
แถลงข่าวความคืบหน้าเรื่องนี้ค่ะ
ซึ่งก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยการสืบสวนสอบสวนก้าวหน้าไปเยอะ
รวบรวมหลักฐานขออนุมัติศาลจังหวัดภูเก็ตออกหมายจับเรียบร้อย
ตอนนี้อยู่ระหว่างติดตามจับกลุ่มตัวนะคะ
แต่มูลเหตุเนี่ยตำรวจบอกว่ามันยังไม่ชัดนะ
คือผู้เสียชีวิตไม่ได้มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดอะไรกับเพื่อนบ้านเลยด้วยซ้ำ
แต่หลักฐานเนี่ยมันชัด

ตำรวจบอกว่าขอให้ข้อมูลแค่นี้ก่อนก็แล้วกัน
เดี๋ยวจะมีการติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีแล้วก็จะให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ
ครับแม่แต่หลักฐานในที่เกิดเหตุกับที่บ้านตรงที่เจอมันก็ชัดเจนนะนะ